ต้องบอกว่าช่วงนี้วงการบันเทิงเป็นสีชมพู
เบลล่าพี่เวียเนี่ยรอลุ้นว่าจะแต่งหรือเปล่า

หลายคนเลยนะคะตั้งแต่คู่คุณมิวนิถา
ไฮโซเซนนี่ก็ตอนนี้ไปสวีทอยู่นะคะ

คุณผู้ชมโชว์ชุดว่าที่เจ้าสาวแล้ว

ไปลองฟิตติ้งชุดนะคะส่วนเลิกดี
เร็วนี้มีมาแน่มีมาแน่นอนนะคะ

คุณเขาไปปารีสนะไม่ใช่อยู่อีสานบ้านเรา

เสียงเหน่อดีใจกับเขาไปด้วยนะคะ
อีกคนนึงคุณไอซ์อภิษดาค่ะ
อันนี้เป็นแหล่งข่าววงในบอกมานะว่า

คุณไอซ์เนี่ยเขาก็เคยคบกับแฟน

เขาบอกว่าเป็นนุ่มคนล่าสุดเลยนะคะ

ซึ่งเพื่อนไฮโซไฮโซก็แบบแซวกันนะคะ

เขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อสองเดือนก่อน

ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็ขอเปิดวาร์ปแล้วกันค่ะ

ที่เจ้าบ่าวนะคะคนนี้ก็คือคุณนนทนนวีอารยะนั่นเอง
หล่อแล้วก็เป็นนุ่มเท่รอยสักนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญคือเขาบอกว่ารวยมากนะคุณผู้ชม
แล้วก็เคยไปออกรายการเกาหลีมาด้วยนะคะ
บาเบลสองห้าศูนย์เป็นรายการเหมือนแบบหาคู่นะ

คือมีชื่อเสียงที่สำคัญรถหรูเต็มบ้านเลยนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนนี้จะใช่ตัวจริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นแหล่งข่าวบอกมานะคะแต่เราเปิดวาร์ปให้
ใครหลายคนที่อยากจะยินดีกับคุณไอซ์อภิษดานะคะ
ได้มาเห็นโฉมหน้ากันว่าหล่อจริงหล่อจังนะคะ

ไม่รู้นะคะแต่ว่าก็ยินดีกับไอซ์ด้วย
อันนี้ยังเป็นแหล่งข่าวข้อมูลจากแหล่งข่าวนะคะชัวร์ไม่ชัวร์รอฟังจากคุณไอซ์ดีกว่า

เมื่อวานไปเจอคุณชมพู่นะคะก็เลยไปถามถ่ายนะคะว่าเพราะว่าเขาอยู่แก๊งน้ำแข็งใสเหมือนกันไง
คุณไอซ์กับคุณชมพู่ว่าตกลงเนี่ยมีข่าวลือเล็ดลอดมาหรือเปล่าว่าไอซ์จะแต่งงานไหมนะคะ
รวมไปถึงข่าวที่บอกว่าไฮโซที่มาแบบว่ามาชอบเขาเนี่ยเป็นไฮโซป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้ว่าตามข่าวเนี่ยจริงหรือเปล่าเป็นห่วงเพื่อนไหม
แล้วก็อีกหนึ่งข่าวค่ะแพทิเซียกูธ
คืออย่างนี้ค่ะแพทิเซียกับพีชเนี่ยมีข่าวว่าทะเลาะกันแล้วก็
เขาบอกว่าแพทิเซียมากุ๊กกิ๊กกับคุณโน้ตวิเศษคุณโน้ตเป็นน้องของคุณน็อต
โยงใยนิดนึงคุณโน๊ตเนี่ยเคยจีบดาราต่างมากมาย
ซึ่งเป็นน้องชายของคุณน็อตเป็นน้องเขยของคุณชมพู่
ก็เลยไปถามทั้งเรื่องไอซ์แล้วก็เรื่องคุณโน้ตวิเศษด้วยค่ะเอาไปฟังเลยค่ะ โอ้เยอะ
ไม่มีจ้ะไม่ได้ติดตามอะไรใกล้ชิดเออก็ บาง